ใช่ เฮ้ยอร่อยว่ะ ฮัลโหลเชฟครับ
เหิม ครับเชฟช่วยเหลือหน่อยครับ ฮัลโหลครับ ได้แน่นอนครับผม

สีอยู่ในนั้นนะครับ

คำว่าสีอะไรก็สับกันนะ พร้อม ศรีสะเกษ ศรีลังกา โอเค อืม ศรีลังกา
อ่าสี สีเขียว สีผสมอาหาร สีผสมอาหาร
ศรีธัญญา ศีรษะ ศรีลิต้า ศรีวิไล ศรีริต้า
ครบแล้วเชฟครบแล้ว ครบแล้วค่ะ รถกี่จาน
ผมจะลดให้ สามจานครับ เอาไปเคลียร์ สามจาน
โอเคอะคืนด้วย
โอเค เชฟฮะ ครับ
คิงพับซีฟู้ดครับ แป้งจะกรอบร่วนกรอบนอก นุ่มใน เป็นซีฟู้ด ไข่อันนี้ไข่ไข่
ไม่ใครสั่ง อ๋อให้ทานฟรีครับ
เชฟมาใจเย็นก่อนดิ แถมอะไรแถม แถม ครับ
โอ้โห แม่อยู่ๆก็ใจดี คนเสียทา
ไม่มีที่ว่างเลยเชฟ ไม่มีจริงๆเชฟ ครับ

ไม่มันคืออะไรเชฟมันคือมันคือเมนูพิเศษหรืออะไร
ใช่ครับเป็นของฝากของทางร้านฮะKing Puff Seafood ฮะ ขอ ง ฝาก
คือความพิเศษของมันก็คือว่าแป้งนี่จะกรอบนอกนุ่มใน ไส้ซีฟู้ดเต็มๆฮะมีเนื้อปูก้อนด้วยนะครับเนี่ย ครับ

พี่ข้างในมันเป็นแบบนี้อร่อยแน่นอน
เป็นเหมือนคล้ายๆมันปูมันกุ้งอะ

แพง main course ยังไม่หมดเลย
เล่นไซส์คอร์สแล้วเหรอ

ม กินให้มันเออนี่มันสุภาพหน่อย

เราของเราอะผ่านไปแล้ว แต่นรกที่ของจริงอะรอยพวกนั้นอยู่ เอาแล้ว เรารอ

นี่อุตส่าห์นำมามันจะแพ้เพราะบอกทางเนี่ย

ร้านที่สองมีชื่อว่าป้อมกินแล้ว รวย รวย

ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน หนึ่งพัน บาท
ป้อมกินแล้วรวย ร้านอาหารแถวชายทะเลที่จะทำให้คุณได้ทานอาหารพร้อมสัมผัสบรรยากาศริมทะเลบางพระ
กับอาหารทะเลสดๆในราคาถูกสุดๆที่กินแล้วรวยเพราะราคาเขาถูกกว่าใคร
กินมากแค่ไหนก็ยังมีเงินเก็บไว้ใช้อีกเยอะ ใครชอบอาหารดีราคาโดน
ต้องร้านป้อมกินแล้วรวย ริมทะเลบางพระกันเลยครับ
เสิร์ฟเลยครับเสิร์ฟเลยครับ อุ๊ยอะไรอะ โอ้
เอ็นหอยจอบลวกจิ้มค่ะ ของพี่ก๊อฟลงไป หนึ่งพัน บาทค่ะ
ได้รับประทานเจ็ดจานค่ะ เจ็ดจาน เอาเลยไหมพี่ เอากินสิรออะไรอะ
แต่ถ้ามันอร่อยมันก็อาจจะแบบหมดก็ได้นะ โอ้ไอ้ตี
ชักไม่ค่อยงามแล้วอะ เฮ้ยเหลือจานด้วย
หรือตามเมนูอื่นๆจะเรียกว่าเอ็นหอย
เนื้อมีสีขาว สามารถกินได้ทั้งดิบและสุก
แต่เมนูนี้จะนำไปลวกจิ้มให้สุกเล็กน้อย
เพื่อให้ความหวานของหอยยังคงอยู่
และนำมาจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดของทางร้าน
รับรองถูกใจไม่แพ้หอยไหนๆแน่นอน

แต่กินหมดเนี่ย โรงพยาบาล

เราไม่วังน้ำ บอล ขอ ตัวช่วยครับ

คือเราอะต้องบอกว่ามีตัวช่วยให้

แล้วเขาก็แข่งกันอยู่แล้วมากินข้าวอะไรตรงนี้เนี่ย หิวหิว

เอาได้ได้ได้พี่เอาเอายังไงอะพี่จะเอายังไง

ช่วยกันพูดทำอะไรก็ได้ครับ
ที่มีคำว่าสีอยู่ในนั้นนะครับ

ผมขอให้คุณออกไปจากหมวด สีแบบ color ได้แล้วครับ

ฮะ มันต้องเป็น C ไหมคุณอันนั้นอะ

สี สีดา

ร้านนี้ผมจะลดให้ครึ่งหนึ่งครับผม

เออ เก่งมากครับขอบคุณครับ ไปไปไป ว้าว

อ่าเล่นเกมเรียบร้อยแล้วโอเค

เอาออกครึ่งหนึ่ง ครึ่ง

นี่คือเมนูเอ็นหอยจอบลวกจิ้มค่ะ

เดี๋ยวก็หมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยอย่านิ่งดิฟัง

พอดีกำลังดูดูไอ้นี่อยู่

เชฟทำอะไรอะ ข้าวครับ มาทำอะไร กับ

คะ โอ้ เออจากเออ โอ้โห ทุกคนก็คง แล้วดูเป็นระดับเชฟรุ่นใหญ่ในวงการ
มากับหญิงสองคนสั่งไข่เจียวจานเดียวกับข้าวเปล่า

เจอกันเจอกัน ทำไมมาติดตรงนี้วะเชฟ ไปแล้ว

กินแล้วจ่ายตังค์ด้วย จ่ายตังค์ด้วย